ดูเหตุการณ์นี้หน่อยนะคะเพราะว่าสองสามีภรรยาที่เป็นเจ้าของบ้านเขาบอกเขาแทบช็อกหัวใจวาย

ตอนกลางคืนอยู่มีคนมาเคาะประตูปั้งปั้งปั้งเปิดประตู
แล้วบอกนับหนึ่งถึงสามไม่เปิดจะพังเข้าไป

ช็อกหมดเลยโอ้โหเขาต้องพยายามรีบมาเปิดมันเกิดอะไรขึ้น

เจ้าหน้าที่ตำรวจใส่เสื้อเกราะกันกระสุนแล้วบุกเข้ามาในบ้านเขา

สุดท้ายตรวจไปตรวจมาไม่เจออะไร

เขาบอกโอ้โหอยู่ไม่ไหวเลยแบบนี้
คุณผู้ชมเป็นตอนเช้าหกโมงครึ่ง

ตำรวจมากันทั้งหมดหกนายค่ะ

แล้วกระจายกำลังกันแยกไปค้นหาอะไรสักอย่างนึงนี่แหละ
แต่หาไปหามามันไม่เจออะไรค่ะ
สุดท้ายคลิปกล้องวงจรปิดนี้เนี่ยเจ้าของบ้านเขาเอามาโพสต์ไว้บอกว่า
ต้องโทษสายแล้วมั้งคุณตำรวจมั่วแบบนี้ช็อกตายพอดี
เมื่อวานนี้หกโมงครึ่งกำลังจะฝันเอาเลขเลย
ตั้งรับแทบไม่ทันผมทำผิดอะไร ชี้เป้าผิดหรือมีคนแกล้งผมกันแน่ ครับ
เจ้าของบ้านบอกแบบเนี้ย อืม พอทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
ที่บ้านหลังนี้เขาเปิดเป็นร้านคาแคร์นะคะอยู่ที่ตำบลลำพูอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู
เจ้าของร้านก็คือนายพัฒระหรือว่านายนิวค่ะ
เขาเล่าบอกว่าโอ้โหผมกำลังหลับเลยหกโมงครึ่งกำลังหลับสบายอยู่กับภรรยา
ได้ยินเสียงเคาะประตูแรงมากหลายครั้งจนตกใจตื่น
พอออกไปเปิดประตูเปิดประตูพร้อมกับภรรยาเท่านั้นแหละ
ถามชื่อเขาหลายครั้งถามด้วยว่ารถมอเตอร์ไซค์สีเหลืองเนี่ยของใครให้ใครเอาไปใช้หรือเปล่า
เขาก็ยืนยันบอกไม่มีครับใช้ที่ร้านไม่ได้ให้ใครยืมเลย
ตำรวจก็ยังจี้ถามวนไปวนมาประมาณสักยี่สิบนาทีได้
แล้วเขาก็จากไป จากไปแบบไม่มีคำอธิบาย โอ้โห
สุดท้ายตอนแรกก็ว่าจะไม่อะไรพอมาดูกล้องวงจรปิด
โอ้โหนี่เจ้าหน้าที่มาค้นทั่วร้านขนาดนี้เลยเหรอ
เขาเองก็ตกใจก็เลยเอามาโพสต์เฟซบุ๊คแล้วคนก็แชร์ต่อ
แม่เขาบอกว่าอุ้ยขนาดนี้ไปแจ้งความเถอะ
ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ก่อนว่าเราไม่รู้เรื่องจริง
ก็ไปแจ้งความที่สพเมืองหนองบัวลำพูค่ะช่วงบ่าย
เจ้าหน้าที่ก็พาเข้าไปพบกับนายตำรวจแล้วก็โทรเรียกเจ้าหน้าที่นายหนึ่งมาสักถาม
แล้วก็แจ้งบอกว่าเข้าไปสอบถามตามยุทธวิธีปกติ
แล้วก็ยกมือไหว้ขอโทษ แต่เขาบอกเขาติดใจ
ยุทธวิธีปกติมันคืออะไรเพราะสิ่งที่เขาเจอ
มันคือการบุกจูโจมตรวจค้นใช้อาวุธหมายค้นก็ไม่มี
ทีนี้พอเขาไปแจ้งความปรากฏว่าในบันทึกประจำวันลงไว้เพียงแค่ว่า
ชายชุดดำไม่ระบุว่าเป็นหน่วยไหน
วันนี้เขาเลยไปที่สพอีกรอบนึง
ไปแจ้งความเพิ่มช่วยเขียนด้วยว่า
เจ้าหน้าที่นี้คือหน่วยไหนให้ระบุลงไป
ตอนนี้เขาบอกร้านคาแคร์เขาได้รับความเสียหายนะคะ
เพราะว่าพอเห็นเจ้าหน้าที่บุกมาแบบนี้เนี่ย
คนอื่นเนี่ยเขาก็คิดไปแล้วว่าอุ๊ยที่นี่ต้องไปทำอะไรไม่ดี
เอาไว้มีสิ่งผิดกฎหมายอะไรแน่เลย
กลายเป็นเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงอะค่ะ
เพราะว่าเคาะประตูเคาะจนจนแห้งไปละ แล้วก็ออกมาแบบ ออกมามันมาตื่นเพราะว่าตื่นตั้งปืนจักปืนได้ยังเต็มยศจังสินะ

แล้วก็ถามว่าค่าแค่ค่าแค่ไผ่ผู้ใดเป็นคนเฮ็ด
ก็ถามว่าหูจักผู้นั้นหูจักชื่อนั่นชื่อนี่ชื่อนี่
บ่ตามที่เขาถามก็ว่าบ่หูจัก

หันหลังขึ้นรถได้ก็ไปเลยบ่ได้ว่าอย่าง

จู่โจมแท้นะ ย้อนปืนครับ ย้อนหยังย้อนปืน

ผู้หญิงภรรยาเสื้อขาวที่นั่งข้างพี่แกบอกว่าไงรู้ไหมคะ
ตอนที่ตำรวจมาเคาะประตูอะเคาะแรงมากแล้วพูดด้วยว่านับหนึ่งถึงสาม
ถ้าไม่เปิดจะพังประตูคือพี่เขาบอกว่านอนอยู่อะ
พี่แกไม่ได้ใส่ชุดชั้นในไงคือแกคือบางคนนอนก็นอนสบาย
อาจจะใส่แค่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นอะไรอย่างนี้
แกบอกจะใส่ก็ไม่ทันแล้วเพราะเขานับหนึ่งแล้วอะ

ยังไม่ทันได้คว้าเสื้อในเลยพี่ก็เลยบอกต้องเอาผ้าห่มคุมตัวออกมาทั้งอย่างนั้น

ส่วนทางด้านแม่เนี่ยนะคะ
บอกว่าโอ้โหเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วกลัวเลยอะ

มาบุกจู่โจมค้นจนทั่วแล้วออกไปหน้าตาเฉยแบบนี้เนี่ย

เจ้าหน้าที่ก็อาจจะต้องชี้แจงให้รายละเอียดกันหน่อย
คือเข้าใจแหละการทำงานมันผิดพลาดกันได้อยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าก็บอกเขาหน่อยว่าขอโทษทีครับ
พอดีแบบมาผิดบ้านหรือพอดีจะเข้ามาตรวจค้นอันนี้

บอกตำรวจบุกบ้านนี้มันต้องมีอะไรอย่างนี้
นะคะก็ชี้แจงกันหน่อยส่วนช่วงหน้า